คราวนี้เขาบอกว่าเธอเป็นดารามากฝีมือบทบาททั้งดีทั้งร้ายผ่านมาหมดแล้วนะคะ

ล่าสุดค่ะขอฝากฝีไม้ลายมือการแสดงแบบที่บทที่หลายคนคาดไม่ถึง

เจ้าตัวเผยข่าวดีรับต้นปีผ่านบันเทิงไทยรัฐไปถึงแฟนละคร
ว่าอาจจะได้เห็นเจ้าตัวประเดิมบทผีสาวเป็นครั้งแรก
ซึ่งก็ต้องรอทางต้นสังกัดออกมาคอนเฟิร์มอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะ
หากว่าเธอได้รับบทบาทนี้จริงก็น่าตื่นเต้นอยู่ไม่น้อยนะคะ
สำหรับกินคือกินวางเรื่องของทัศนคติเรื่องความคิดให้เราโตขึ้น
อย่างเช่นกินทำงานแสดงเป็นนักแสดงอย่างนี้ค่ะ
ของกินคือต้องการทำต้องการถ่ายทอดบทบาทตรงนั้นให้กับคนดู
ให้เขารับรู้ถึงความรู้สึกนั้นให้ได้มากที่สุด

วกกับสร้างสรรค์คุณธรรมแล้วก็สร้างแนวคิดให้กับเขาด้วย

ก็บทบาทก็จะหลากหลายมากขึ้นแน่นอนค่ะ
แล้วก็ทุกคนอาจจะได้เห็นบทบาทอีกบทบาทหนึ่งที่คิมไม่เคยได้เล่นมาก่อน
บทผีอะไรอย่างนี้อาจจะได้เห็นกันค่ะ

ก็คือได้ยินผ่านหูมาแล้วก็ผ่านไปอะไรอย่างนี้
จริงทุกบทก็ท้าทายหมดเลยนะแต่ว่าบทแบบนี้ก็ท้าทายเหมือนกันค่ะ
เราก็ต้องทำการบ้านให้ดีแล้วต้องการแบบถ่ายทอดความรู้สึกทุกเรื่อง
หรือเรื่องนี้ที่เราจะได้รับเนี่ยค่ะให้มันดีที่สุด
ก่อนหน้านี้ก็ดังเปรี้ยงปร่างไปแล้วนะคะกับการพลิกบทบาท
เขาบอกว่าเป็นนางเอกแต่ว่าเป็นนางเอกที่เก็บกฎด่าชอดเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นถ้าบทบาทในครั้งนี้มาเป็นผีก็น่าจะเป็นผีที่น่ากลัว
แล้วก็ถือว่าท้าทายความสามารถของกรีนได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นนางเอกสาวที่พัฒนาฝีไม้ลายมือความสามารถของตัวเองมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ต้องรอดูบทบาทการเป็นผีของเธอว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะคุณผู้ชม